ส่วนเหตุการณ์ต่อไปนี้นะคะเป็นอุทาหรณ์ของเรื่องของเด็กติดเกมได้เป็นอย่างดีค่ะ
โลกโซเชียลเขาก็มีการแชร์คลิปภาพ
เป็นคลิปภาพที่เด็กชายคนหนึ่งเล่นเกมออนไลน์
แพ้แล้วก็อลวาดนะคะทุบทั้งหน้าจอคอมพิวเตอร์
เด็กชายไปคว้ามีดอิโต้มาจะไล่ทำร้ายแม่อีกต่างหากนะคะ
ติดตามประเด็นเรื่องนี้ค่ะว่าสาเหตุที่มาที่ไปทั้งหมดเกิดจากอะไรจากรายงานค่ะ

เด็กหนุ่มคนหนึ่งโมโหฟิวขาดแบบสุดฤทธิ์
หลังพ่ายแพ้จากการเล่นเกมออนไลน์
ก่อนจะใช้มือทุบแป้นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์
เพื่อระบายความคับแค้นใจ
แต่หลังจากที่เด็กหนุ่มได้ระบายอารมณ์จนสมใจ
เสียงการทำลายข้าวของของเขา
กลับทำให้แม่และอาม่าต้องตื่นนอน

เพราะแม่ของเด็กหนุ่มได้เดินมาหยิบเฮดโฟน
และพูดต่อว่าคนที่เล่นเกมกับลูกชาย
ก่อนเครื่องเฮดโฟนลงพื้นจนพัง
นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่เด็กหนุ่มรายนี้โกรธจัด
ถึงขั้นไปหยิบมีดอิโต้ในครัว
มาเพื่อหวังฆ่าแม่เพียงเพราะทำเฮดโฟนของเขาพัง
เด็กชายคิวคือเด็กหนุ่มที่อารวาสทุกคนในคลิป
วันนี้ได้เปิดใจยอมรับกับทีมข่าว
ว่าสาเหตุที่หงุดหงิดในวันนั้น
มาจากปมที่ถูกโกงไอเทมในเกมออนไลน์
อีกทั้งยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างมาลีคนสวย
เน็ตไอดอลของเขาที่อยู่ในทีมด้วย
กลับหัวเราะชอบใจโดยไม่ช่วยเหลือใดๆเลย
แต่สุดท้ายคิวก็ระงับความโกรธได้
และหยุดทำร้ายทุกคนในบ้าน
ก็เหมือนกับเวลาพวกพี่โมโหมันก็เป็นกันทุกคนใช่ไหมครับ
ขณะที่แม่ของเด็กหนุ่มยอมรับว่า
เดิมทีลูกชายไม่มีนิสัยก้าวร้าวแบบนี้
โดยปกติลูกชายจะเป็นเด็กดี
เล่นกีฬาและเป็นนักกีฬาของโรงเรียน
แต่คิวมาบาดเจ็บต้องเย็บที่เท้าสิบแปดเข็ม

จึงทำให้คิวผันตัวจากนักกีฬาสู่เกมเมอร์
และหลังจากนั้นคิวก็เริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
พอดีเขาได้ประสบอุบัติเหตุตรงขาค่ะ
ส้นเท้าค่ะก็เย็บมาประมาณ สิบแปด เข็ม

เขาก็เลย เริ่มแบบเล่นเกมแล้วก็ติดเกมมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ

คือนักแคสเกมเจ้าของฉายามาลีสวยมาก
ชี้แจงว่ารู้จักกับน้องได้เพียงเจ็ดวัน

โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะน้อง
โดนทุกคนในทีมโจมตีจนทำให้ไอเทมในเกมพัง
ผมก็เข้าไปดูตอนแรกเห็นเขาแค่แบบว่าทุบแป้นพิมพ์อยู่

บอกว่าให้ปิดไลฟ์สดอะไรแบบประมาณนั้น

เพื่อนก็รู้ว่ามันเป็นคนแบบอย่างนี้
โวยวายง่ายเขาก็ยิงเรื่อยยิงเรื่อยยิงจนน้องมันโมโหข้าง
แล้วทีนี้ก็ไปหยิบมีดนั่นแหละครับ

โทรจนแบบว่าเขารับสายแล้วคุยกับแม่

น้องคิวยันเช้าอย่างนี้

ให้ของในเกมไปชดเชยแทนเด็กที่ยิงไป
มีข้อมูลจากนักวิชาการสรุปสั้น

ว่าการกระทำของเด็กชายคิว

และต้องได้รับการบำบัดรักษา
อีกทั้งยังเป็นโรคที่เป็นอุปสรรคสำคัญ
ต่อการพัฒนาสมองอีกด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน